เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุราธานี
เป็นการทะเลาะกันระหว่างคนกลุ่มหนึ่ง
กับคนที่เป็นคนขับรถตุ๊ก
เรื่องมันมีอยู่ว่าครอบครัวน่าจะเป็นนักท่องเที่ยว
แต่มีคนเข้ามาบอกว่าอย่าไปตุ๊กเลยไปแท็กซี่ดีกว่า
เท่านั้นแหละค่ะเกิดเป็นเรื่องเลยค่ะ
เนี่ยแถวคิวรถตุ๊กหน้าโรงพยาบาลสุราธานี

เขาชื่อว่าคุณณฐาเหรัญญะเอามาโพสต์ไว้นะคะ
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องเดินลงจากที่จอดรถ
มีเมียฝรั่งแม่ลูกอ่อนจะไปดอนศักดิ์
สอบถามกับรถตุ๊กในเหตุการณ์ที่ฝนตกด้วย
ลูกก็ยังเล็กมากและเขาน่าจะไม่รู้ประสีประสา
ก็เลยให้เพื่อนไปบอกว่าไปแท็กซี่น่าจะสะดวกและปลอดภัยกว่า

ลุงแก่ในคลิปกัดเท้าเอวมาจากแถวที่จอดรถ
มาถามว่ามีอะไรเพื่อนเราก็บอกเขาจะไปรถตุ๊ก
หนูเลยบอกว่าไปแท็กซี่น่าจะดีกว่าเท่านั้นแหละค่ะ
เขาก็บอกว่าขออภัยนะคะพวกมึงอย่ามายุ่งกับตุ๊ก
รู้จักพลังตุ๊กหรือเปล่าให้กลับไปที่จอดรถแล้วไปเถอะ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งที่เกิดขึ้นตามในคลิปเลย
จากกรณีนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปเจอกับนายรัฐาเหรัญญะ
อายุยี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของคลิปค่ะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ความจริงให้ฟังนะเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็น
เห็นครอบครัวชาวต่างชาติและคนไทยกำลังสอบถามราคาค่าโดยสารรถตุ๊ก
จะไปที่ดอนศักดิ์ก็เลยไปแนะนำเขา
บอกว่าไปแท็กซี่สิมันปลอดภัยกว่ากลุ่มรถตุ๊กก็เลยไม่พอใจ
คมขู่ว่าอย่ามายุ่งแล้วก็ให้ไล่กลับไป
เขาบอกว่าผู้โดยสารมีสิทธิ์เลือกรถที่เหมาะกับตัวเองไม่ควรจะมาใช้คำพูดแบบนี้
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปอีกค่ะไปที่ในนุ้ยอายุหกสิบปี
เป็นคนขับรถตุ๊กก็ต้องไปถามทั้งสองฝ่ายนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คนขับรถตุ๊กเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ายสามครึ่งสิบเก้าพฤศจิกายน
คือเริ่มต้นมาจากการที่เขาตกลงราคากับผู้โดยสารชาวต่างชาติและภรรยาชาวไทย
เขามีลูกเล็กด้วยจะไปที่ดอนศักดิ์แล้วก็ไปพร้อมรถบรรทุกรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
ตอนคุยกันตกลงที่คิวประมาณสามร้อยเมตร
ตอนนั้นแหละมีกลุ่มคนคาดว่าน่าจะเป็นสาวประเภทสองที่เห็นอยู่ในคลิปนะคะ
ตะโกนบอกว่าลูกค้าไปแท็กซี่ดีกว่า
และได้เดินมุ่งหน้าผ่านไปทางคิวรถก่อนที่จะเกิดเสียงดังทะเลาะกันตามคลิป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็ทราบดีอยู่แล้วว่าสังคมมองว่าตุ๊กไม่ดี
ทีนี้เหตุการณ์ดังกล่าวมันไม่ได้เป็นอย่างในคลิปทั้งหมดหรอก
ตุ๊กมีทั้งคนดีและไม่ดีเหมือนคนทั่วไป
หลังมีการโพสต์คลิปเกิดความเสื่อมเสียค่ะ
แล้วใครจะรับผิดชอบวิ่งตุ๊กแบบนี้มาสิบปี
ที่ผ่านมาทุกวันที่สิบกันยายนเขาจะวิ่งฟรีอยู่แล้วไม่คิดค่าใช้จ่าย
อยากขอความเป็นธรรมบ้างค่ะ
นายอุดรชุมจันทร์อายุสี่สิบหกปี
รักษาการประธานคิวอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลสุราชธานี
เขาก็ต้องเล่าเพิ่มเติมนะคะเป็นหัวหน้าคิว
หัวหน้าคิวว่าไงบอกว่าช่วงเกิดเหตุอยู่กันสิบกว่าคนค่ะ
กลุ่มสาวประเภทสองเดินมาถึงคิวพูดจาเอะอะ
เสียงดังเถียงกับคนขับตุ๊กคนหนึ่ง

เขาก็ได้ยินนะได้ยินคำว่าตำ
ซึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่า
ให้ไปเถอะไม่มีใครอยากมีเรื่องด้วย
หลังจากนี้ต้องตรวจสอบข้อที่จริงว่าเกิดอะไรขึ้น
เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่อเขาใช้คำนี้นะ
เพื่อกรอบกู้ภาพลักษณ์อาชีพคนขับรถตุ๊ก

หลังจากที่น้องเขาเดินมา
พี่ก็นั่งอยู่แต่ก็ไม่ได้สนใจ
เพราะเราก็มารอคิวกันเป็นเรื่องปกติทุกวันอยู่แล้ว
อยู่ก็มีการด่ากันขึ้นมากับพี่ของเขาอีกคนนึงถึง

ปกติเขาก็เป็นข้าราชการเกษียณ

ด่าแล้วก็น้องต้องคิดดูว่าเขาด่าคนรุ่นพ่อ

หมายถึงเอ่อสบถคำหยาบก่อน
ใช่ ใช่ครับสะบดก่อนแล้วก็เดินไปถึงตรงโน้น มีการถ่ายคลิปเหรอคะ
แล้วก็ทีนี้ก็มีการถ่ายคลิป
นายจรงแก้วกษิรักษาการขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี
บอกว่าทราบเรื่องนี้แล้วค่ะส่งให้เจ้าหน้าที่ขนส่ง
และสหกรณ์ขนส่งรถตุ๊กลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ก็จะเอาเรื่องนี้มาร่วมแก้ไขปัญหา

ที่จะเกิดในอนาคตอีกด้วย

โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการท่องเที่ยวเนี่ย
ต้องยอมรับนะว่าค่าโดยสารจะค่อนข้างสูงกว่าพื้นที่อื่น
จะใช้บริการอะไรผู้โดยสารก็มีสิทธิ์จะเลือกอยู่แล้วนะฮะ